ยิ่งขยันขึ้นเวทีปราศัยเลย ไม่แผ่วเลยครับ โอ้ไม่แผ่วเลย
วินเนี่ยตอกย้ำนโยบายกรุงเทพต้องไปต่อ
เมื่อวานนี้ครับบิ๊กวินขึ้นเวทีที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัน

และเหมือนเดิมเลยครับท่านย้ำนโยบายปิดจ๊อป
ความจนเพื่อคนกรุงเทพแล้วก็โชว์ผลงานที่ผ่านมา
หวังจะได้เข้าไปสารต่องานเก่าให้สำเร็จ
วินไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนต้องมากับลูกชายครับ
คุณเอิร์ทนะฮะคุณเอิร์ทลูกชายก็ขึ้นเวทีด้วยกันอีกรอบหนึ่ง
พ่อลูกคู่นี้นี่ร่วมแรงร่วมใจกันหาเสียงครับ
พ่อไปไหนลูกไปด้วยตามประกบหลังไปด้วยทุกที่เลยครับ

หาเสียงแต่ละครั้งไปคนเดียวไม่ได้สิ

คุณสิทธาธิวารีกับ ค่ะ

โดยนาวาตรีสิทธาเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธว่า
หากเลือกสิทธาจะได้สุดารัตน์เข้าไปช่วยงานบริหารกรุงเทพมหานคร เพราะนโยบายของพรรคเขาก็คือพรรคไทยสร้างไทยก็คือเน้นการทำงานเป็นทีมนั่นเองครับ
ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระลุยเดี่ยวเลยหาเสียงแบบไม่มีลูกคู่ครับแต่ก็ไปทีไรเนี่ยได้ใจคนรุ่นใหม่ครับกับภาพความเป็นผู้สมัครสุดแข็งแกร่งในปัตตภีนี่เดินหาเสียงไปเจอเสาไฟล้มเอียงแบบนี้ คุณชัชชาติเข้าไปดันให้ครับ ไม่รู้ดันได้หรือเปล่านะ แล้วก็เสาต้นนี้ไม่ได้ทำให้คุณชัชชาติเหงื่อตกเลยครับมีแต่การ